ค่ะปกติเนี่ยเวลาเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชอบขอกันเหลือเกิน
ขอให้สวยขอให้รวยขอให้ถูกลอตเตอรี่นาทีนี้ดิฉันบอกเลยว่าเปลี่ยนคำขอใหม่ได้เลย
คือลูกดิวชีวิตดีจริงคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหเธอเกิดมาเพียบพร้อมเหลือเกิน
แล้วชีวิตตอนนี้แบบปังไม่ไหวนะคะ
และล่าสุดกับข่าวดีของชีดิวอริสราคุณค่ะ
เมื่อวานนี้ควงมาเลยคุณสามีเซบาสเตียนนะคะ
ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วนะจ๊ะ
คือในงานเนี่ยไม่ใช่งานแต่งงานมั่นอะไรนะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดอันนี้เป็นงานปาร์ตี้เล็ก

คือทั้งคู่เมื่อวานเขาตั้งใจจัดแบบว่า
อยากจะบอกกล่าวเพื่อนคนสนิทใกล้ตัวให้ได้รู้กัน
สร้างความเซอร์ไพรส์กับเพื่อนที่มาร่วมงานกันอย่างมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปโมเมนต์การเซอร์ไพรส์กันเลยค่ะ
ก็มีน้องนั่นเอง เรากำลังมีลูก

ทุกคนเลยยินดีกับสาวดิวจริงเพราะว่าเชียร์มาตั้งนานแล้วนะ
ลูกดิวลูกดิวนะคะแล้วก็คุณเซบาเตียนนี่นะคะ
คืออย่างนี้คุณเซบาเตียนเนี่ยก็อย่างที่รู้กันคุกเข่าขอดิวเนี่ย
แต่งงานไปกลางทะเลทรายหนึ่งมกราคมเปิดปีมาก็ว้าวเลยนะฮะคือ

ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์น้องปันพี่คริสหอวัง
รัศมีแคร์ดีเจดาด้าแล้วอีกเพียบเลยค่ะ
รวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวคู่ใจไงพี่หวานเจี๊ยบ
กล่าวคำอวยพรทำเอาบ่อน้ำตาแตกทั้งผู้กล่าวและผู้รับกันไปเลยค่ะ
คือภายในงานนี้นะคะก็ได้มีการให้ถ่ายเพศลูกกันด้วยนะคะ
บางคนก็บอกว่าเป็นลูกสาวแน่เลยคุณแม่สวยออร่าขนาดนี้
บางคนก็บอกเป็นลูกชายแน่เลยคล้ายคุณพ่อเหมือนกันนะเนี่ย

ก็ต้องรอให้สาวดิวออกมาให้สัมภาษณ์จากปากเธออีกครั้งนะคะ
แต่จะบอกนิดนึงนะคุณเซบาสเตียนเนี่ยเขาหวังใจไว้แล้วว่า
อยากได้ลูกสาวเขาว่าแบบนั้น
แต่ดิฉันว่านะต่อให้เป็นลูกสาวลูกชายยังไงก็ปังแน่นอน

ถูกต้องนี่ดูจากภาพอันตราซาวน์เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสามเดือน

คุณพลอยดูแล้วดูพอจะเดาได้ไหมคะเป็นลูกสาวลูกชาย

แต่ว่าถ้าจังหวะตัวแค่นี้เนี่ยน่าจะสามเดือนขึ้นไป
ถ้าทายถูกเขาจะให้สองหมื่นนี่ นะคะ เออ รีบทายกัน

คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นน้องของลูกปัน
ลูกสาวปันที่บอกว่าสวยแบบว่ากุ้งสุกเลยเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ

สักครู่เห็นอยู่นะคะเขาเมาส์กันบอกว่า
ของพี่หวันเจี๊ยบเนี่ยค่ะปรากฏว่าเกิดเรื่องราวเกิดขึ้น

ต้องไปถามพี่หวานเจี๊ยบก่อนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะคะ
ว่าดิวกับลูกดิวกับน้องปันทะเลาะกัน
ไปถามปันบอกว่าไม่ใช่หนูแต่อาจจะมีข่าวกับเพื่อนของหนูหรือเปล่า
ซึ่งตอนนั้นก็เคลียร์กันไปแล้วนะคะว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ

ไม่ตี คือหนูกับพี่ดิวไม่เคยตีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนอาจจะแบบพี่ดิวอาจจะเคยมีปัญหากับเพื่อนหนูหรือเปล่า
เมื่อนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหากับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
หวานเขาก็ต้องเช็คก่อนว่าพี่ดิวโอเคกับน้องใช่ไหม
ถ้าพี่ดิวไม่โอเคก็คือน้องไม่ได้น้องไม่ได้ไปต่อแต่พี่ดิวโอเคน้องก็ได้ไป
ก็ต้องเช็คด้วยเพราะแบบว่าแบบนึกออกว่าพี่หวานเขาก็อยู่กับพี่ดิวมานานแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาจะมาเข้ามาดูแลเราแล้วถ้าเกิดสมมุติพี่ดิวไม่โอเคกับเราอย่างนี้มันก็ไม่ได้
บอกว่าหนูก็ยืนยันกับพี่หวานว่าเฮ้ยหนูกับพี่ดิวไม่เคยมีอะไรกันเลย
นะคะยืนยันว่าก็คือเป็นเพื่อนกัน
แต่เข้าใจนะเวลาเราอยู่มาก่อนเนี่ยถ้าจะมีคนใหม่เข้ามาก็ต้องถามคนอยู่ก่อนด้วยว่า
ปี้กับคนใหม่ที่จะเอาเข้ามาไหมคุณหวานเจี๊ยบทำถูก
แล้วก็เช็คแล้วว่าน้องปันเนี่ยเคยมีปัญหาอะไรคาใจกับลูกดิวหรือเปล่า
ไม่มีพอไม่มีปุ๊บต้องเช็คไปที่เพื่อนปันด้วยว่าเคยมีอะไรคาใจกับดิวไหม
เคยเห็นเขาถ่ายรูปลงในโซเชียลด้วยกันบ่อยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกัน